ที่จังหวัดระยองคุณป้าท่านหนึ่งบอกว่าต้องสืบจากขนไม่รู้ว่า
ขนอะไรเป็นขยุ่มไปอยู่หลังบ้านแกนะ แกบอกว่ามันแปลก อืม

ตอนกลางคืนได้ยินเสียงกุกกักกุกกักรอบบ้าน

สิ่งที่เจอคือสิ่งนี้คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้แหละเห็นไหมคะ

เดินไปรอบบ้านแล้วสุดท้ายไปหยุดอยู่ที่หลังบ้าน

อย่าบอกนะว่าไอ้ขนที่ว่านี้เป็นขนของคุณคนนี้เขา
ถูกต้อง เนี่ยประตูหลังบ้านตรงนี้แหละจ้ะก๊อฟจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วนี่เขาทำอะไรปุ้ย โอ้โหครบเลย ช่วยตัวเองจ้ะ ใช่
แล้วไปมีอารมณ์กับประตูบ้านเขาเหรอ นี่แหละนี่แหละค่ะโอ้โห
มันเป็นภัยสังคมนะคะคนแบบนี้ตำรวจอย่าปล่อยไว้นะคะ
เอาไปบำบัดหรือว่าไปดำเนินคดีนะคะต้องรีบจับกุมให้ได้นะคะ
เพราะนี่แค่ปีนเข้ามาเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็กลัวแล้วนะนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง
ตำบลนาตาขวัญอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
บันทึกภาพพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้เป็นผู้ชาย
ลักษณะผิวขาวบุกเข้ามาในบ้านแล้วคุณเห็นไหม
นั่นน่ะด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นรั้วลวดหนามนะครับ
อุตส่าห์เข้ามาได้นะแล้วไปหยุดสำเร็จความไคร้ตรงประตูหลังบ้าน
เมื่อสักครู่ที่เห็นนะคะเรามีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของบ้าน
ไปสอบถามข้อมูลเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณ วันนามณี นบอายุ ห้า สิบเจ็ดปีไม่มีเขาไม่เคยมี ใคร
คุณป้าท่านนี้ค่ะท่านบอกว่าเมื่อคืนวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ยินเสียงผิดปกติรอบบ้านนะแต่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาดู
กระทั่งช่วงเช้ามาเดินสำรวจรอบบ้าน ก็พบความผิดปกติ
บริเวณที่ลูกสาวปลูกต้นกระบองเพชรไว้
เพราะมันมีขนลักษณะแปลกพอสวมแว่นดูมันชัดเลย
คุณผู้ชมขออนุญาตขออภัยนะคะคุณป้าวันนาบอกว่ามันคือขนเพชร
เธอก็เลยไปให้ลูกสาวเปิดจากกล้องวงจรปิดดูว่า
มันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายทุกอย่างปรากฏ สว่างวาบเลยจ้ะ
ข้อเท็จจริงมันปรากฏขึ้นว่ามีคนร้ายเนี่ย
ไม่ใส่เสื้อผ้าเดินล่อนจ้อนอยู่รอบบ้าน
แถมยังมายืนสำเร็จความไคร้ที่ขอบประตูหลังบ้านด้วยนะคะ
หลักฐานนอกจากขนเพชรแล้วยังเป็นคราบอสุจิไว้ด้วยนะคะ
เธอตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองระยองเลยจ้ะ
กวาดบ้านเสร็จมาลดน้ำต้นไม้ลูกก็ปลูกกระบองเพชรไว้
เราก็มาดูใส่แว่นดู ดูเอ๊ะทำไมขนผิดปกติ
ก็เลยโทรบอกลูกว่าเออเนี่ย
ลองย้อนกล้องดูให้แม่หน่อยเพราะว่ามันมีขนผิดปกติ
แล้วก็เหมือนคนที่มันไม่ใช่ข้างบนแน่เอ่อ
เมื่อเช้าเจ๊ไปแจ้งความแล้วเจ๊ก็เก็บให้ตำรวจไปเลยค่ะ
ไม่มีเขาไม่เคยมีใครมีมีปัญหา
คุณวันนานนะคะยังสงสัยด้วยว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวกับคนที่เคยมาบุกบ้านของเธอ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ครั้งนั้นคนร้ายตัดรั้วลวดหนามตรงสวนหลังบ้านแล้วก็เดินเข้ามางัดบานบานหน้าต่างนะคะ
แล้วก็เอื้อมมือเข้าไปเตรียมที่จะหยิบคอมพิวเตอร์
แต่พอดีเนี่ยเธอตื่นมาเห็นคนร้ายก็เลยหลบหนีไปคือไม่ได้ทรัพย์สินไปนะคะ
พอรุ่งเช้ามาสำรวจดูพบว่ารถเก๋งที่จอดไว้หน้าบ้านเนี่ยถูกคนร้ายขึ้นไปเหยียบ
หลังคาเนี่ยมันยุบลงไปคาดว่าคงจะปีนขึ้นไปเพื่อส่องดูความเคลื่อนไหวภายในบ้านนะคะ
สุดท้ายก็ไปแจ้งความนะณครั้งนั้นก็คือ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจก็มาตรวจสอบเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พอถอก็มาตรวจสอบมีการทำบันทึกอย่างละเอียด
แต่ยังคงไร้เบาะแสไร้วิแววของคนร้าย
อาจจะทำให้ตำรวจทำงานยากลำบากไปนิดหนึ่งนะ

เออพอเกิดเหตุการณ์วันที่ยี่สิบหกมกราคมเคสแรก
คุณป้าวันนาแกก็ตัดสินใจเลยค่ะติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน
แล้วสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คุณป้าแล้วก็ลูกสาวบอกว่าอยากให้ตำรวจ
รีบจับตัวคนร้ายรายนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะแว้งย้อนกลับมาเมื่อไหร่อีกนะ

ตำรวจสพบ้านหมอเขาโชว์ฝีมือไปแล้ว
คราวนี้ตำรวจสพเมืองระยองต้องโชว์ฝีมือบ้างแล้วล่ะ
เพราะอันนี้โหดกว่าอันนั้นเยอะเลย